ผมเองในฐานะที่เป็นคู่ขัดแย้งคนหนึ่ง
ในช่วงสถานการณ์สิบกว่าปีนี้
และก็พยายามที่จะหาทางออก
จนกระทั่งพบว่าการปรองดองในประเทศไทยเป็นเรื่องที่ยาก
เพราะผู้มีอำนาจไม่ประสงค์ที่จะให้เกิดความปรองดอง
ต้องการที่จะบริหารชาติท่ามกลางความขัดแย้ง
เพราะฉะนั้นบทเรียนไม่ว่าจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
จนกระทั่งรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
คำว่าสมานฉันท์ปรองดองมันเป็นคำหลอกลวงกันมายาวนาน
เพราะฉะนั้นในช่วงห้าปีนี้
เมื่อเวลาคณะรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นชุดใดก็ตาม
ผมเป็นคนหนึ่งที่ถูกชวนไปคุยมากที่สุด
แต่ผลลัพธ์สุดท้าย ผู้มีอำนาจอย่างแท้จริง
ท่านไม่ได้มีความจริงใจที่ต้องการจะปรองดองให้เกิดขึ้นภายในชาติจริงๆ

การยึดอำนาจทุกครั้งหรือการสืบทอดอำนาจ
ความเรื่องการอ้างเรื่องความแตกแยกจะถูกหยิบยกเข้ามา
เช่นว่าเลือกคนนี้บ้านเมืองสงบ

เพราะฉะนั้นเมื่อมีเวลาถึงห้าปีและทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ
แต่เจ้าตัวไม่ประสงค์ให้เกิดความปรองดองขึ้นอย่างแท้จริง
เพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าปรองดองกันอย่างไร
เพียงแค่แต่ละฝ่ายมาตกลงเป็นสัญญาประชาคมร่วมกัน
เพราะกติกาบางอย่างมันอายุติธรรม
โดยเฉพาะรัฐธรรมนูลและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องเอาคนมานั่งคุยกันมาตกลงกัน
ประกาศต่อประชาชน นั่นจะเป็นหนทางออกของบ้านเมือง
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราต้องไม่เปิดประตูให้กับการรัฐประหาร
โดยใช้เพียงข้ออ้างเรื่องความขัดแย้งกันอีกต่อไป